เพราะว่าเข้าสู่โหมดการหาเสียงแบบเต็มตัวแล้ว
เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับสวมบทแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
วันนี้กลับมาสวมบทนายกรัฐมนตรีนะครับ
วันนี้เนี่ยนะฮะไปปฏิบัติภารกิจ
นี่คือท่านไปเป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนา
กระทรวงกลาโหมครบ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปี
ระหว่างที่ท่านนายกปักทูบบวงสวง
ลงบนเครื่องเส้นในพิธีศักระเจ้าพ่อหอกลอง

ตรงนี้คือสารวการกระทรวงกลาโหม
ท่านก็จะปักทูปปักดอกนึงนะฮะนะครับ

คือท่านก้มปากไปแล้วเกิดอาการสะดุ้งเล็กน้อย

พอดีท่านมือท่านไปโดนทูบนะฮะที่ปักอยู่นะฮะดอกหนึ่ง

ไปเป็นประธานเปิดงานผู้สูงอายุแห่งชาติ
และวันครอบครัวที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ

สองวันที่ไปรับสมัครสอสอท่านรู้สึกยังไงบ้าง
ท่านนายกตอบว่าก็ดูดีไม่มีปัญหาอะไร

เหนื่อยไหมคะเพราะว่าเห็นสีหน้าท่านดูอิดโรย

ท่านนายกตอบว่านะครับเหนื่อย
แต่ก็มีกำลังใจที่จะทำเพื่อคนอื่น
ความเหนื่อยเดี๋ยวก็ฟื้นเดี๋ยวก็หาย
ถ้าไม่ทำหลายคนก็จะเหนื่อยไม่ทำมัวแต่พูดอย่างเดียว

ส่วนพักเพื่อไทยวันนี้คณะกรรมการบริหารพัก
มีมติเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคแล้วนะครับ

นางสาวแพทองทานชินวัตรนายเศรษฐาทวีสินและ

ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยวันนี้จะเปิดตัวแคนดิเดตทั้งสามคน
อย่างเป็นทางการในช่วงเย็นนะครับที่สนามฟุตบอลเมืองทองธานี
เราไปดูบรรยากาศที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันบ้างนะครับ

วันนี้นายณภัทรชุ่มจิตรีถ้าพูดชื่อนี้
เอ๊ะใครอะพอเงยหน้าเข้าไปดูอ๋อ

นักแสดงตลกชื่อดังครับไปเป็นผู้สมัคร
สเขตหนึ่งประจวบคีรีขันธ์พรรคพลังประชารัฐ
ถือเลิกสิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที

ของอบจประจวบคิริขันแล้วไปนั่งตรงนี้นะครับ
ไปนั่งตรงนี้ยื่นเอกสารการรับสมัคร
ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วได้หมายเลขหรือว่าเบอร์สิบเอ็ดครับ
คุณคิงบอกว่าที่มาวันนี้เพราะว่าเอาเลิกสะดวก

ตั้งใจอยากจะเข้ามาทำให้ประจวบคีรีขัน

ไม่ใช่แบบที่เขาว่ากันบอกโอ๊ยประจวบประจวบ
เมืองผ่านเมืองทางผ่านไม่ใช่แล้วเขาบอกเขาจะเปลี่ยน

พวงมาลัยดาวเรืองเนี่ยโอ้โห
ถึงหูแล้วคุณวราพร ค่ะ

สวัสดีครับทุกคน